นี่แต่เข้าตาแยงตามาที่ไทยรัฐเราเลย

คนเราเนี่ยนะทำกับข้าวเนี่ย

ถ้าฉันอยู่บ้านก็เสื้อยืดผ้าคุมแค่นั้นอะจบ ใช่มัดผมแล้วแหละ
ลืมไปได้เลยมาดูคุณเป้ยปานวาดคุณผู้ชมอะไรอะ
วางช้อนวางซ่อมก่อนมาดูคุณเป้ยมา นี่ ดูดูดู
ต้องยกความสตองให้กับแม่เป้ยเขาเลยนะคะ
นี่เขาบอกอะไรรับหน้าที่เป็นแม่บ้านก็ไม่พร่องนะจ๊ะ
ดูแลทั้งลูกดูแลทั้งสามีทุกอย่างในบ้านทำเองหมดเลย
เข้าครัวอาหารก็เช่นเดียวกัน
อย่างล่าสุดคุณผู้ชมนี่เลยแม่เป้ยขอจับตะหลิวเข้าครัวละกัน
ทำอาหารนี่ไง ชุดนี้เลยเหรอ?

โอ้โหไม่รู้นะว่าความเผ็ดเนี่ยมันจะกระเด็นลงกระทะหรือเปล่า

กลัวนะกลัวความเผ็ดลงไปนะฮะ
เออเพื่อนพ้องพี่น้องเป็นยังไงคะ
เข้ามาสรรเสริญเยินยอกันเต็มอินสตาแกรม
บอกว่าเนี่ยไม่ได้ดูอาหารในกระทะเลยอะแม่
ดูแต่เชฟคนสวยอะค่ะดูสิโอ้โหมาเต็มเลย
คุณผู้ชมจ๋าเชิญชมเลยจ้ะเชฟแสนสวยจ้ะ

ก็ยังไงก็แค่แบบว่าเสื้อสบาย
ก็เป็นเสื้อครอปแล้วก็กางเกงขาสั้นเท่านั้นเอง
ฉันชอบช็อตตอนที่เหมือนมีใครเรียกอะเหมือนแบบ
ของอาหารให้ดูน่ากินมากขึ้นนะ

ถ้าทางลูกสามจะมาแล้วมั้ง